คุณผู้ชมคะนึกถึงตอนที่คุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์หัดขี่ครั้งแรกทำยังไง

ก็นี่ไงเล็กไปไหมแต่แบบอะไม่เป็นไร
ทุกคนพูดว่าเล็กไปแต่หนูอยากขี่
เห็นมอเตอร์ไซค์พี่สาวจอดอยู่กุญแจเสียบอยู่

แล้วบิดกุญแจแล้วตอนขี่เนี่ย
โอ้โหมันสายแล้วโคร่มเลย

โอ้โห
เห็นกล้องวงจรปิดตามทางอันนี้คือน้องเอาไม่อยู่แล้วนะ

ตรงสนามบอลที่เล่นกันอยู่นี่หันเหลียว

สุดท้ายนี่โอ้โห ชนแรงมากจริงๆคุณผู้ชม โอ้โหชนแรงมากอะ
แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสุดท้ายของน้อง
ใช่น้องเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้นี่อื้อหือ
เกิดขึ้นช่วงตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภานะ ช่วงเย็น
นี่คือที่โรงเรียนตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งน้องคนนี้อายุสิบขวบรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตลงหลังจากที่รักษาตัวประมาณสักสองอาทิตย์
เสียชีวิตลงยี่สิบเจ็ดพฤษภานักข่าวของเราเนี่ยนะ
ก็ไปที่โรงเรียนนี้แล้วก็ไปเจอนี่นี่ตรงนี้เลยค่ะดอม
คุณผู้ชมสีของผนังมันครูดมันถลอกไปเลยอะ
คือแรงอัดแรงกระแทกของรถมอเตอร์ไซค์อะ
ถามป้าของน้องนะป้าเล่าให้ฟังว่า
น้องกับพี่น่ะพี่สาวน้องอายุสิบเจ็ดไงก็ขี่

จังหวะที่พี่สาวเผลออยู่ไง
เสียบกุญแจรถค้างไว้น้องก็ขึ้นคร่อม
คงอยากหัดขับรถแหละป้าบอก
แต่หลานไม่เคยที่จะหัดขับมาก่อนเลยนะ

แล้วมันลงเนินเอามันเป็นทางโค้ง
พุ่งไปชนแบบนั้นนะคะ

เขาก็มีการทำพิธีตามความเชื่อของชาวมูเซอร์ด้วยนะ
เขาจะเอาอาหารเครื่องดื่มของใช้ส่วนตัว

เพื่อให้น้องไปใช้ในโลกหน้านะคะ
แล้วเบื้องต้นครอบครัวน้องก็ได้รับค่ารักษาพยาบาล

กรณีการเสียชีวิตอีก สามหมื่นห้าพัน บาท
จากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่ได้มีคู่กรณีเนี่ยสิบขวบคุณผู้ชมอยากขี่รถ
อันนี้ข่าวนี้นี่เป็นอุทาหรณ์ได้ มากๆเลยนะคือบางทียังเล็กไปอะ นอกจากทักษะแล้วการตัดสินใจ ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ ตอนตอนผมยังเป็นเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนะ
เพื่อนเขาขี่มอไซค์กันหมดแล้วแต่ที่บ้านคือหนึ่งไม่มีสองแม่จะบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวเกิดอันตราย
ผู้ใหญ่มักจะใช้คำว่าเนื้อหุ้มเหล็ก เนื้อหุ้มเหล็ก ใช่ค่ะ
นี่แหละครับเอายังไงดูนะครับคือจะจะหัดขี่ขี่ได้นะแต่ต้องโตก่อนตามกฎหมายก่อน
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วย โอ้ใช่ใช่ โอ้ย ค่ะ